ไม่รู้ว่าหมด passion กันไปตอนไหน ถึงขั้นต้องออกมาเคลียร์กันเลยนะสำหรับพี่โอ๊ตปราโมทนะคะนั่นน่ะสิ
โอ้โหเจอกระแสดราม่าถล่มทลายเลยค่ะล่าสุดเราเจอตัวพี่โอ๊ตก็เลยไม่ทิ้งร้างให้ค้างคาใจมันนานนะ
ที่แฟนเขาเนี่ยทิ้งบอมเอาไว้บอกว่า สิบเอ็ด ปีที่เคยคบกันเนี่ยฝ่ายชายนอกใจมาตลอดเลย แถมสะบัดบ๊อบใส่แบบสวยๆ ด้วยประโยคเด็ดที่ว่า
พี่โอ๊ตบอกเลิกเธอเพราะหมด passion ในตัวเธอแล้วงานนี้พี่โอ๊ตจะเคลียร์ยังไงอ้าวไปฟังกันเลยค่ะ
ผมก็คิดว่า สิบ ปี สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาผมก็ดูแลเขาได้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งก็จะดูแลได้
อย่าลืมว่าพอผมพูดแล้วเนี่ยในระยะเวลาก่อนจะไปถึงวันนั้นมันก็ผ่านเหตุการณ์อะไรอีก
หลายเหตุการณ์ที่มันทำให้เราต้องมานั่งทบทวนมานั่งคุยกันว่า มัน มันใช่ตอนนี้จริงๆเหรอ
เพราะฉะนั้นผมเลยแบบอย่าไปเอาบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องเลย
เอาล่ะพี่โอ๊ตก็เคลียร์แล้วว่าที่คำว่าหมดแพชชั่นเนี่ย

แต่มันหมายความว่าแพชชั่นที่เราเนี่ยทั้งสองเนี่ยมีต่อกันเนี่ย

มันจะไปถึงวันนั้นวันที่จะแต่งงานได้หรือเปล่า
แล้วก็ไม่อยากให้ดึงเรื่องของมือที่สามมาเกี่ยวข้องด้วย

คือก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ของทางฝั่งคุณกี้เนี่ย
เขาบอกเอาไว้ว่าคุณโอ๊ตจะมาขอตอนเดือนกันยายน

แบบว่าหมดรักหมดอะไรแบบนี้แล้วหรือเปล่า
แต่ว่าคือพี่โอ๊ตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีดราม่งดราม่า

อย่าไปยุ่งกับคนอื่นมือที่สองมือที่สามอะไรอย่างนี้อย่าไป
รวมไปถึงครอบครัวของพี่โอ๊ตด้วยนะคะ